แต่ว่าวันนี้วันสุดท้ายจริงนะครับ
ก่อนที่จะหยุดการหาเสียงตอนหกโมงเย็นของวันนี้แน่นอน
ในช่วงนี้ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาทุกพักโอ้โหหาเสียงโค้งสุดท้ายกันยกใหญ่
แห่กันทั้งบ้านทั้งเมืองคุณผู้ชมครับ
พาไปดูบรรยากาศของนี่ฮะพักประชาธิปัตย์
เขาก็ลงพื้นที่กันแต่เช้าแหละวันสุดท้าย
ที่ผ่านมาเมื่อเช้านายจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
พร้อมแก่นำของพักแล้วก็บรรดาผู้สมัครสสกทมนะทั้งสามสิบสามเขตเลย
ได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถหาเสียงที่เรียกกันว่าขบวนรถแห่สู่ชัยชนะ
โดยมีนายจุลินแล้วก็แก่นำขึ้นบนรถคันแรกนำขบวนตามด้วยขบวนของรถผู้สมัคร
สสกทมทั้งสามสิบสามเขตขับตามกันไป
จุดมุ่งหมายปลายทางคืออนุสาวรีชัยสมรภูมิครับ
ก่อนที่ขบวนรถนั้นจะแยกกันไปตามเส้นทาง
ในเขตต่างทั่วพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
นายจุลินบอกแบบนี้ว่าขอส่งสัญญาณถึงคนไทยทั้งประเทศ
ให้ช่วยกันสนับสนุนพักประชาธิปัตย์
เพื่อให้ประชาธิปัตย์ได้เป็นเสาหลักของประชาธิปไตยที่ไม่โกง
นะย้ำแบบนี้อยากให้สมาชิกช่วยกันกลับมาสนับสนุนพักนะฮะ

ก่อนที่จะลงคะแนนเลือกตั้งกันวันพรุ่งนี้
ตัวแทนทุกเขตทั่วประเทศจะออกตะเวนไปพบปะประชาชน
จนถึงวินาทีสุดท้ายก็คือ สิบแปดนาฬิกาของวันนี้

แล้วก็ตลอดการขึ้นรถขบวนแห่สู่ชัยชนะเห็นมีมาดามเดียเคียงคู่ไปด้วยนะคะ
ไปดูทางฝากฝั่งบรรยากาศของพรรคพลังประชารัฐกันบ้างค่ะ

ลุงป้อมนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะหัวหน้าพรรค
วันนี้ท่านมีการโบกทงให้สัญญาณในการปล่อยขบวนรถหาเสียง
โค้งสุดท้ายทั่วกทม.
โดยจุดเส้นทางนะคะยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐที่จะมีการปล่อยรถหาเสียงไป
เนี่ยนี่นี่คือจังหวะที่แบบท่านโบกทงนะคะ

โดยจะเริ่มต้นจากทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ต่อไปด้วยเส้นทางอนุสาวรีประชาธิปไตย
แล้วก็ไปจบที่วงเวียนใหญ่ค่ะ
ซึ่งวันนี้ลุงป้อมพลเอกประวิทย์นะคะบอกว่า
ฝากถึงพี่น้องประชาชนหน่อยแล้วกัน
ให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ พฤษภาคม
เพื่อที่จะให้เลือกผู้สมัครที่คิดว่า
มีความสามารถในการดูแลประชาชนได้

ย้ำเลยนะย้ำเลยย้ำเลยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ถ้าไม่มั่นใจคงไม่มา

ทีนี้ตอนนี้ยังไม่ได้มีการวางเป้าหมายว่า
พรรคพลังประชารัฐจะได้เก้าอี้สสมากน้อยแค่ไหน

นอกจากนี้เองทางลุงป้อมก็มีการให้กำลังใจ

พร้อมบอกว่าเราเป็นพี่น้องกัน
ลองดูบรรยากาศหน่อยค่ะ คะวันนี้เราหาเสียงได้วันสุดท้ายแล้วอะค่ะ เราอยากจะฝากอะไรกับประชาชนบ้าง ก็ฝากให้เลือกให้ทุกคนออกมาเลือก นะมาเลือก ผู้สมัครทุกคนนะครับที่เราเห็นว่าใช้ เห็นว่าดีแล้วก็มีความสามารถในการที่จะดูแลประชาชนได้นะครับทางพวกผมไม่มั่นใจคงไม่มาหาเสียงอย่างนี้นะครับ อ๋อก็ให้กันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะ
ไม่ต้องถาม ไอ้เรื่องนี้คุณ นะเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วนะเขาต่างคนต่างทำงาน เป็นพี่เป็นน้องกันแต่ว่าต่างคนก็ต่างทำงานของกันไป

เอาไปดูพักเสรีรวมไทยครับ
วันนี้พลตำรวจเอกเสมรีพิสุทธิเตมียเวทหัวหน้าพัก

ขอให้ประชาชนฝ่ายประชาธิปไตย
ปันใจมาเลือกพักการเมืองขนาดเล็กอย่างเสรีรวมไทยหน่อย
เพื่อให้มีโอกาสในการเข้าไปปฏิรูปกองทัพป้องกันรัฐประหาร
แต่หากประชาชนเห็นว่าผู้สมัครเขตใดไม่มีโอกาส
ก็ให้ลงคะแนนให้กับทางด้านของพักฝ่ายประชาธิปไตยแล้วกัน
พร้อมกับอ้อนนะอ้อนตำรวจ

หันมาเทใจให้เสรีรวมไทยด้วย
เพื่อขอเข้าไปดูสวัสดิการและปัญหาให้กับพี่น้องตำรวจครับ จึงขออนุญาตวิงวอนให้พี่น้องประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยนะที่อาจตั้งใจในการเทคะแนนให้พรรคการเมืองขนาดใหญ่ ให้ปันใจแก่พรรคการเมืองขนาดเล็กที่มีจุดยืนมั่นคงเช่นพรรคเสรีรวมไทยด้วยหาก มีโอกาสได้ไป
ดูแลข้าราชการตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จึงขอให้ข้าราชการตำรวจและครอบครัวได้กรุณาช่วยกัน
เลือกพรรคเสรีรวมไทยหมายเลข ยี่สิบ

มุ่งไปที่สวัสดิการตำรวจแล้วก็การดูแลตำรวจนะคะ
ขยับไปดูฝากฝั่งของพรรครวมไทยสร้างชาติกันหน่อยค่ะ
วันนี้มีนายพีรพันธ์นะคะหัวหน้าพัก
พร้อมด้วยแก่นำแล้วก็ผู้สมัครได้มีการทำพิธีสักการะอนุสาวรีย์
สมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราช
เพื่อเป็นการขอพรเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อย
ก่อนจะมีการตั้งขบวนรถแห่หาเสียง
จากจุดที่รางไว้นะคะคือจุดแรกที่บริเวณวงเวียนใหญ่
แห่ไปตามเส้นทางตามถนนเพชรเกษมตลาดบางแค
ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาถนนอิสรภาพ
ผ่านตลาดพรานนกค่ะโรงพยาบาลสิริราช
ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าแล้วก็ไปที่แยกคอกวัว
จากนั้นก็จะไปต่อที่ถนนพระรามสามถนนสาธรณ์
ยาวมาจบที่ถนนเส้นวิภาวดีรังสิตนะคะ

จะมีพลเอกประยุจันโอชาแคนดิเดตนายกของพรรค
ขึ้นรถไปด้วยนี่คือบรรยากาศนะ
วันนี้รถหาเสียงของนักการเมืองคงจะวิ่งสวนกันไปสวนกันมานี่แหละ
ทั่วกรุงเทพค่ะ แล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยครับ
นำทีมคิกออฟแห่หาเสียงขอคะแนนรอบกรุงเหมือนกัน
ขึ้นรถแห่ขอคะแนนเสียงพี่น้องประชาชนครับ
ก็ใช้เส้นทางเริ่มต้นจากตลาดรวมโชคเขตลาดพร้าว
ก็ไปตามเส้นทางเกษตรนวมินนะครับไปถึงร้านครัวปากใต้
และช่วงบ่ายก็จะเคลื่อนขบวนไปตามเส้นทาง
เข้าแหล่งชุมชนสำคัญพื้นที่เศรษฐกิจ

ประกาศย้ำไม่เอาลุงไม่เอาความขัดแย้ง
ก็เลือกไทยสร้างไทยจะเป็นคำตอบสุดท้ายของประชาชนนะฮะ
ย้ำหาเสียงได้ถึงหกโมงเย็นวันนี้เท่านั้น
หลังจากหกโมงเย็นห้ามเด็ดขาดนะครับ
อนาคตประเทศไทยอยู่ในมือของคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้นะคะ